จากเรื่องของมูลค่าของการประมูล
เป็นการต้อนรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ

ใช้ดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยว
ช่วงท้ายปีของไทยต่อเนื่องถึงต้นปีของปีหน้า

และคาดว่าเป้าหมายของนักท่องเที่ยว
จะเป็นไปตามที่วางเอาไว้นะครับติดตามรายงานจากคุณชฎารัตน์โภคะธนวัฒน์ครับ
ติดตามบรรยายงานจากคุณชะดารัฐโฮคาธนาวัทธ์ครับ
สี่แยกราชประสงค์ยังเป็นอีกไฮไลท์
เพราะนาฬิกานี้ได้เริ่มนับเวลาถอยหลัง

บริเวณสารเท้ามหาพรมเอราวัน

ตลอดระยะทาง สอง กิโลเมตร บริเวณสี่แยก
โดยจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพัน
งานแสดงแสงไฟทั้งหมดนี้จัดขึ้นในชื่อ
ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับภาคเอกชนจัดขึ้น
เพื่อหวังยกระดับงานจัดแสดงแสงไฟของไทย

และกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวมากขึ้น
ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ที่ราชประสงค์เนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางอันหนึ่งของ
ของแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ด้านช้อปปิ้งหรือด้านเป็นโรงแรม

เพื่อเป็นการสร้างกระแส
เพื่อการรับรู้ให้คนทั่วโลกเข้าใจให้เดินทางมาในบริเวณนี้
ขณะที่เอกชนประเมินว่างานนี้
จะช่วยให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวย่านราชประสงค์
ในช่วงสองเดือนของเทศกาลเฉลิมฉลองนี้
จากประมาณหนึ่งแสนคนเพิ่มขึ้นเป็นสี่แสน
ทำให้มีเม็ดเงินสะพัดในย่านนี้กว่า สองหมื่น ล้าน
ที่จองเข้ามาเนี่ย มากกว่าปีที่แล้ว
แปลว่าเราคิดว่ากำลังซื้อเนี่ยจะมากกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับ
การจัดงานแสงไฟในช่วงส่งท้ายปีนี้
เป็นหนึ่งในแผนกระตุ้นการใช้จ่ายและการท่องเที่ยว
ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่า
จะช่วยให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยมากขึ้น
โดยคาดว่าตลอดทั้งปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เดินทางมาท่องเที่ยวไทยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเก้า ล้านคน
มากกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปด ล้านแปดแสนคน ชดารัตน์โภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน